พาไปดูเหตุการณ์ที่สุรินทร์ค่ะคือมีเวทีหมอลำอะนะคะ
ชาวบ้านเขาก็ซื้อบัตรเข้าไปชม หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ครับ
ทางวงหมอลำบอกว่าเดี๋ยวจะเล่นถึงเช้าเลย
ชาวบ้านก็กำลังสนุกสนานเที่ยงคืนนิดตำรวจมา
แล้วตำรวจขึ้นไปบนเวทีเลยนะประกาศให้วงหมอลำหยุดเล่น
บอกชาวบ้านกลับบ้านได้แล้วขออนุญาตเล่นไว้แค่เที่ยงคืน
ชาวบ้านบอกอ้าวไม่คุ้มค่าบัตรเลย
ก็ไหนบอกจะเล่นถึงเช้าไงชาวบ้านไม่ยอมโวยวายใหญ่เลยอะค่ะ
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตน้องๆขออนุญาตชัดชัดดาวน์เลยนะครับ ชัดดาวน์เลย
น้องเชิญกลับบ้านได้เลย ขออนุญาตจริงๆครับ
เสียงโหร้องไหมคะเดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่ง
เป็นจังหวะที่ตำรวจถึงกับต้องยก
โห
นี่ชุนละมุนมากค่ะ ครับ ตลาดไอคิวเมืองใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ตำรวจสพเมืองสุรินทร์ขึ้นไปบนเวทีเลยประกาศให้ยุติการแสดงหมอลำ
ขอให้แฟนหมอลำกลับบ้านเพราะมันเกินเวลาแล้ว
ขออนุญาตกับทางอำเภอว่าจะแสดงถึงแค่เที่ยงคืน
มันขัดกับมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าแฟนหมอลำไม่พอใจ
ลุกฮือประท้วงหน้าเวทีบางคนตะโกนด่า
บางคนคว่างปลาสิ่งของใส่ตำรวจบนเวทีเลยนะคะ เขา ครับ
บอกว่าก็เนี่ยค่าบัตร๑๒๐ไม่เห็นบอกล่วงหน้าเลยว่าจะเลิกกลางคัน
อืมไม่ได้บอกเลยว่าจะจบเที่ยงคืน
คณะหมอลำประกาศว่าแสดงถึงเช้านู่นครับพ่อค้าแม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
คนดูหมอลำหลักพันเลยนะคะช่วงแรกแรกก็เล่นคอนเสิร์ตอะไรกันปกติ
พอหลังเที่ยงคืนไปนิดนึงตำรวจมาแล้วแฟนหมอลำเขาเลยโมโหโวยวาย
บอกว่ามันไม่คุ้มค่าบัตรเลย
คือช่วงเที่ยงคืนนี้กำลังแหม่ กำลัง ได้ที่เลย คือปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า กำลังสนุก ค่ะ
คนที่เขาซื้อบัตรมาดูเนี่ยเขาคิดว่าเล่นยันเช้า
นี่ฮะท่านผู้ชมครับแม่ค้าที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
มีคนมาดูหมอลำเยอะมากจริงนะครับสามพันคนได้มั้ง
ก็เครื่องปลาคว่างขวดขึ้นเวทีหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันออก
พอคอนเสิร์ตมันจบจริงส่วนตัวแม่ค้าที่เล่าให้เราฟัง
บอกก็ไม่กล้าเข้าไปฮะกลัวโดนลูกหลง
ก็มีคว่างขวดกันนะคะมีคว่างขวดขึ้นข้างบนก็เหมือนกับเขาอาจจะกินเหล้าเมาแล้วแบบโมโหแบบหยุดหยุดหยุดกระทันหัน

มีใครแบบแบบโดนแบบลูกหลงอะไรไหม?
อันนี้หนูไม่ทราบเลยคนเยอะจริงค่ะคนเยอะมากแล้วเหมือนกับพอเขาสั่งหยุดปุ๊บเขาก็ยังมีการ เถียงกันต่อว่ากันคว่างขวดคว่างอะไรนี่แหละค่ะแล้วก็เลยออกมาเลย
ครับ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาถูกไหมครับ

เข้ามาแล้วแล้วยังไงครับ
ออกมาเลยเราก็ไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นแล้วค่ะ
ส่วนผู้จัดหมอลำนะครับบอกว่าขออนุญาตอำเภอเอาไว้ตั้งแต่ก่อนจัดงาน
ในเอกสารเนี่ยไม่ได้ระบุเวลาชัดเจน
แต่ว่ามีคนกลางในพื้นที่เขาบอกเขาไปตกลงกับภูมิกับสพเมืองสุรินทร์เอาไว้แล้ว
แต่เป็นภูมิกับท่านเก่าว่าขอแสดงถึงเช้า
ก็แจ้งคนดูไปว่าจะแสดงถึงเช้า

ทีเนี้ยถ้าบอกให้เลิกตั้งแต่เที่ยงคืนแต่แรกเนี่ย
เขาบอกเขาจะไม่จัดการแสดงเลย
เพราะมันไม่คุ้มเงินการแสดงแต่ละครั้งต้องลงทุนสูง
แต่ภูมิกับเนี่ยคนที่ตกลงเอาไว้ก่อนเนี่ย

ไปคุยครั้งแรกเนี่ยผู้กำกับเป็นคนรับเรื่อง
อันนี้หมายถึงคนในพื้นที่ที่ไปคุยกับผู้กำกับเหรอครับ
เออผู้กำกับแต่ว่าบังเอิญวันที่สองที่ผ่านมา
ผู้กำกับโดนเด้งคดีผับในสุรินทร์

แต่เขาบอกว่าเขาจัดกำลังมาสองชุดนะ

เขาบอกว่าชุดชุดหนึ่งจากหัวค่ำไปถึงหกทุ่ม

หลังจากหกทุ่มจะมีกำลังอีกชุดหนึ่ง

คือประเพณีอีสานเนี่ยหมอลำเขาเล่นสว่าง

การจัดงานมันไม่ใช่ว่าต้นทุนน้อย
ฟังทางตำรวจหน่อยนะฮะ

เขาขออนุญาตแสดงไม่เกินเที่ยงคืนจริง
แล้วก็ขออนุญาตใช้เสียงไว้แค่เที่ยงคืนเหมือนกัน

มันเกินเวลาที่กำหนดตำรวจก็ต้องไปปฏิบัติตามหน้าที่
แล้วก็ยังมีเรื่องของสถานการณ์โควิดด้วยก็ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด
ตำรวจก็เลยฝากขอโทษไปยังแฟนหมอลำด้วยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ท่านอาจจะไม่พอใจ
แต่ตำรวจเขายืนยันว่าเขาก็ต้องทำตามหน้าที่ประมาณอย่างนั้น